สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับแน่นอนในวันนี้เราต้องเกาะติดกันหน่อยนะครับกับความเคลื่อนไหวต่างๆ อัปเดตกันแบบล่าสุดนะครับในเกมฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกโซนเอเชียเกมนัดแรกนะครับไทยจะเจอกับเวียดนามในวันนี้ย้ำกันอีกครั้งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ติดตามกันด้วย ติดตามยาวๆกันต่อจากนี้ครับสักเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเริ่มเข้าสัญญาณกันแล้ว
ที่ลานกิจกรรมเซเดียมวันซึ่งอยู่ติดกับด้านข้างของสนามสุพัชลาศัย
วันนี้ถือเป็นแหล่งรวมของบรรดากองเชียร์ทีมชาติไทย
ที่คาดหวังกับการเข้าไปชมที่สนามธรรมศาสตร์รังสิต

โดยผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณยุทธพงศ์วิชัยดิต
ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมเชียร์บอลครั้งนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวเราไปฟังทั้งสองพูดถึงที่มาที่ไปของงานในวันนี้กันสักหน่อยครับ
ใครที่มาลงทะเบียนกับทางวอลิกไว้ก่อน
หรือไม่ได้ลงจะมาลงตรงทางเข้าวันนี้นะฮะ
คือไม่มีค่าใช้จ่ายโค้ชโย่งวรุษศรีมะคะ
ซึ่งคุมทีมชาติไทยชุดซีเกมและชนะเวียดนาม สามศูนย์ เนี่ย
แล้วก็ได้เหรียญทองตอนที่มาเลเซียนะครับ

บริเวณที่บริเวณนี้อาจจะหาที่จอดรถส่วนตัวค่อนข้างยากนะฮะ

แมทแรกของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เรากำลังจะ
แข่งรอบใหม่นี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่วอริกตอบแทนแฟนบอลนะครับ
ตั๋วในสนามเนี่ยเต็มเร็วมากนะแป๊บเดียวขายหมดเลย
ตัวผมเองเนี่ยก็คิดว่าวันนี้เราก็อยู่ดูฟุตบอลเป็นเพื่อนแฟนบอลที่นี่
วันนี้คิดว่าน่าจะมีแฟนบอลมาร่วมงานอยู่ประมาณสัก สองถึงสามพัน คน
ก็กิจกรรมดีๆแบบนี้เราเริ่มหกโมงเย็นฟุตบอลเตะหนึ่งทุ่ม

นอกจากนี้ผมยังเจอแฟนพันธ์แท้ฟุตบอลไทยรายนี้นะครับ
ที่ติดตามเชียร์มาตั้งแต่สมัยยุคดีมทีม
โดยพี่นิเวศที่ปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานคลังสินค้าของการบินไทย
บอกว่าผิดหวังที่ไม่สามารถจองตัวฟุตบอลนัดนี้ได้ทันนะครับ
แต่อยากไปเชียร์ทีมชาติไทยให้เอาชนะเวียดนามให้ได้
ทราบข่าวว่ามีการจัดกิจกรรมดูบอลผ่านจอยักษ์ที่สเตดียมวัน
เลยเดินทางมาจากบ้านย่านลาดกระบังเลยทีเดียวครับ
ไปจองที่เคาน์เตอร์ก็ต่อคิวยาว ทีนี้ก็พอพอสักพักหนึ่งมาบอกหมดแล้วครับ ตั๋วหมดแล้วครับ เป็นเป็นอย่างนี้ครับ จองยากครับ ยังไงวันนี้แฟนบอลไทยที่ไม่มีบัตรเข้าชมเกมที่สนาม

ที่ต่างหวังว่าทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะเวียดนามได้
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ สวัสดีค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมาเชียร์บอลไทยกันเยอะๆนะคะ วันนี้ศึกใหญ่ห้ามพลาดเลยทีเดียว บอลเตะนะคะ เป็นบอลไทยกับเวียดนามนะคะ อยากให้แบบพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาวไทยนะคะ แบบมาเชียร์แบบทีมไทย

สำหรับอีกหนึ่งจุดที่จะพาไปอัปเดตกันหน่อย
ก็คือที่บริเวณสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวติดตามกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ผ่านทางการโฟนอินก็คือคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ

ครับ สวัสดีครับ คุณชนะครับ
คุณวิรวิทย์ครับอย่างแรกเลยบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
แฟนบอลเริ่มเดินเข้าสู่สนามหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้แฟนฟุตบอลคึกคักมากนะครับ
เดินทางเข้าสู่สนามแล้วเช่นเดียวกับกองเชียร์ของผู้มาเยือนอย่างเวียดนามนะครับ
วันนี้คาดว่า สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ ที่นั่งเนี่ยน่าจะเกินนิดนึงด้วยนะครับ
ดูจากสายตาแล้วถือว่าแฟนฟุตบอลเนี่ยมากันเยอะมาก

แล้วก็ถึงแม้ว่าในช่วงบ่ายที่ผ่านมาจะมีฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ทำให้แฟนฟุตบอลนั้นหายไปนะครับ
ยังคงอยู่ให้กำลังใจทีมชาติไทยกันต่อ คุณวิรวิทย์ครับ ช่วยพูด
ถึงสนามหน่อยคือฝนตกลงมาเยอะขนาดนี้มีความเป็น
กังวลเรื่องของสนามเรื่องของน้ำที่อาจจะขังในสนาม
อะไรอย่างงี้บ้างหรือเปล่าฮะ อืมเท่าที่ดูจากสายตานะครับ
สนามของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถือว่าระบายน้ำค่อนข้างดีนะครับ
แล้วก็น้ำที่เจิ่งนองในช่วงเวลาประมาณสี่โมงหลังจากฝนหยุดเนี่ยตอนนี้
ไม่มีน้ำเจิ่งนองแล้วนะครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงกว่าก็คือตอนนี้มีฝนปล่อยนะครับ
ลงมาที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตซึ่งอาจจะเป็นฝนอีกหนึ่งรอบนะครับ
อาจจะตกลงมาคือถ้าสมมุติว่าเป็นฝนปล่อยแบบที่เกิดขึ้นที่สนามตอนนี้เนี่ย
อาจจะไม่ได้กระทบมากครับแต่ว่ากังวลอยู่เช่นกันว่าอาจจะมีฝนหนักอีกระลอกหนึ่ง
เพราะว่ามีก้อนเมฆฝนที่อยู่บริเวณโดยรอบเนี่ยค่อยๆเคลื่อนมาแล้วเหมือนกันนะครับ
ถ้าตกมาหนักมันก็จะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยเนาะคุณวิรวิทย์เนาะอะแล้วก็

ครับ พูดถึงอีกหนึ่งเรื่องก็คือหลายๆคนพูดถึงมากเพราะว่าตอนนี้ออกมาแล้ว สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกับระบบการเล่นที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับการเล่นของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ฝึกมาแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆ สี่ สี่ สอง Diamond ถามว่าเหมาะกับนักเตะไทยไหมก็เหมาะกับนักเตะในแดนกลางเพราะว่าแดนกลางของไทยเนี่ยเป็นนักเตะที่ถือว่าค่อนข้างที่
รวมไปถึงตำแหน่งของผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางอื่น
แล้วก็มีชนะทิพย์ที่ยืนเป็นเหมือนกับไดมอนด์ตัวบนนะครับ
ก็แน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นการประสานงานในส่วนของสามผู้เล่นแดนหน้า
อาจจะอาจจะถือว่าได้เห็นมิติใหม่ของฟุตบอลไทยในเกมวันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ
ไดมอนด์แต่บางทีอาจจะมีการปรับเป็น
นายอย่างที่แฟนบอลคาดการณ์ไว้หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ

คุณวิรวิทย์ครับช่วยพูดถึงฝั่งตรงข้ามของเราหน่อย
ก็คือเวียดนามรายชื่อก็ออกมาแล้วเหมือนกัน

ครับพูดถึงเวียดนามเนี่ยแผนการเล่นไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนจากจากเดิมที่ปาร์คฮังซอใช้

สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัวผู้เล่นหลายหลายคนวันนี้เนี่ย
ปาร์คฮังซอตัดสินใจจับผู้เล่นที่ไม่ฟิตออกหมดเลยนะครับ

จะกลับมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากลับมาจากเบลเยี่ยมนะครับ
ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ
แล้วก็มีข่าวลือว่าอาจจะได้ลงเล่นสักหกสิบเจ็ดสิบนาทีหรือเปล่า
แล้วก็กองหน้าวันนี้เนี่ยเขาตัดสินใจที่จะใช้เหงียนเทนลิน
ซึ่งยังไม่ค่อยมีผลงานกับทีมชาติเวียดนามเท่าไหร่นะครับ

ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจอาจจะเป็นการเปลี่ยนแล้วก็แท็กติกของทางเวียดนามเนี่ย
วันนี้อาจจะไม่ได้เหมือนกับตอนคิงครับซะทีเดียวเพราะว่านี่ไม่ใช่ทีมที่
ถ้าจะพูดกันตรงๆคือนี่ไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดของพวกเขานะครับ ครับ
แต่ก็เป็นทีมที่เน้นในเรื่องของความฟิตนะถูกไหม
ใช่ครับคือคือถ้าถามว่าในเรื่องความฟิตไหมก็ถือว่าเน้นพอสมควร
เพราะว่าหมายเลขแปดของเขาอย่างเหงียนจ่องหว่างที่มีข่าวว่าเจ็บก่อนหน้านี้ก็
อาจจะอาจจะมีโอกาสที่จะได้ปะทะกับทางธีราทรหรือเปล่าในวัน
นี้ด้วยนะครับสำหรับเหงียนจองหว่างคนนี้นะครับ

ให้ธิติพันธ์เราเล่นยากเหมือนกันคนนี้นะครับ ครับ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับอยากจะถามคุณวิรวิทย์เหลือเกิน

ก็ต้องเจอกับผู้สื่อข่าวของทางเวียดนามเขาด้วย

ได้สอบถามถึงความรู้สึก

บอกมาหนึ่งประเด็นก็คือกองหลังชุดนี้เนี่ย

เวียดนามมีกองหลังอีกหนึ่งคนนะครับที่ที่ถือว่า
ทำผลงานได้ได้ดีกว่า

ก็คือตรานดินตรวงนะครับ ครับ
เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยรันดินกรองนะครับ
คนนี้เขาไม่ได้ลงสนาม

ทีมมาตั้งแต่คิงครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า

เนี่ยเป็นเก๋งอกหายที่ที่ที่

อาจจะยังไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดนะครับ
ส่วนทางฝั่งของเวียดนามเขาก็ต้องตั้งความหวังไว้ที่เหงียนกงเฟืองกองหน้าจากแซงทรีดองนะครับที่ยิงไป สอง ประตูนำทัพดาวทองเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ช่วงต้นปีก็เป็นดาวเด่นของเขา
แล้วก็สำหรับแฟนบอลชาวไทยนะครับที่อยากจะร่วมวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ย
ก็สามารถร่วมฝ่าสมรภูมิบอลโลกไปด้วยกันได้
ฝ่าสมรภูมิบอลโลกนะครับแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทุกช่องทางของทางไทยรัฐทีวีด้วยครับ